ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ใช้เพียงความถนัดความรัก

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเราอาจจะมีโอกาสเสียแขนขาหรืออวัยวะต่างในร่างกายของเรา
แต่เรายังมีโอกาสที่จะได้สร้างสรรค์สิ่งดีงามให้กับคนที่เรารักได้เสมอ
หากเรายังมีลมหายใจไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันก่อนครับ
หนูฝันว่าอยากจะทำงานหาเงินให้ได้เยอะเพื่อจะมาเลี้ยงดูยายให้ได้อยู่อย่างสุขสบายค่ะ
หนูฝันว่าอยากจะทำงานเก็บเงินเอาไว้ เพื่อส่งเสียให้น้องทั้งสองคน ได้เรียนหนังสือสูงๆมี
นาคตที่ดีๆค่ะ เรากลับบ้านกัน และถึงแม้มันจะลำบากยากเย็นสักแค่ไหน หนูก็จะพยายามสู้เพื่อให้ความ

ค่ะ
อยู่กับยายมาตั้งแต่เกิดค่ะ

หนูก็ไปช่วยแพ็คดอกดาวเรือง

แล้วก็ซื้ออุปกรณ์การเรียนด้วย

หนูก็ช่วยยายทำงานมากขึ้นค่ะ
นิวมาก่อนแล้วก็บิวตามมาที่หลังค่ะ

ตอนนั้นก็ถึงแม้ว่ายายกับหนูจะทำงานหนักค่ะ

วันนั้นหนูขับรถข้ามถนนมาจะซื้อน้ำค่ะ
แล้วทีนี้รถเขาก็แซงกันขึ้นมา

ตอนนั้นหนูรู้สึกชาทั้งตัวเลยค่ะ

พอยายได้ยินน้องป๊อปถูกรถชน

เลี้ยงเขามาแต่เล็กผูกพันเขามาก

บอกว่าช่วงล่างนี่น่าจะเสียไปหมดเลยยาย

ยายไปไหนหนูก็ไปทำงานกับยายทุกอย่าง
ก็รู้สึกว่าเป็นภาระให้คนอื่น
หนูจะกินข้าวจะเข้าห้องน้ำยายก็ต้องอุ้มหนูค่ะ

พอป๊อปออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านยายก็ต้องดูแลเขา
อาบน้ำป้อนข้าวเปลี่ยนผ้าอ้อม
ที่หนูป่วยมายายก็อยู่กับหนูทุกวันไม่เคยหนีไปไหนเลย
แม้กระทั่งไม่สบายก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาล

ตอนที่พี่ป๊อปเขากลับมาอยู่บ้านพี่เขาก็เดินไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว
แล้วหนูก็ช่วยกายภาพแล้วก็ป้อนข้าวพี่
ไปช่วยกายภาพด้วยเขา ยกขาเขาสิบครั้ง
แล้วก็ยกแขนเขาอีกสิบครั้ง
ที่หนูไปทำกายภาพให้พี่ป๊อปเพราะหนูอยากให้พี่ป๊อปเดินได้
ปัญหาหนักที่สุดก็คือยายไปทำงานไม่ได้ยาย
ดูแลน้องป๊อปรายได้ก็ขาดหายไปยายก็ลำบากมาก
มีอยู่ครั้งหนึ่งหลานบอกว่ายายวันนี้มีอะไรกิน
ยายบอกว่ามีไข่สองฟอง

ยายไม่กินหรอกยายไม่หิว
เขาก็แบ่งเขาแบ่งไว้ครึ่งฟอง

ป๊อป พอพี่ป๊อปเดินไม่ได้
ไม่มีเงินไปเรียนหนังสือ
ยายยายก็ไม่มีเงินไปซื้อกับข้าว

หนูแบบเหมือนหนูให้เป็นภาระกับยายมาก น้องป๊อปก็คิดมากเห็นยายลำบากเห็นน้องลำบากเห็นตัวเขาลำบากจากทำงานได้ก็ทำงานไม่ได้ อยากตายเลยค่ะ

หนูก็พยายามโหนเตียงลงมาให้ตัวหนูตกลงมา
ยายเข้ามาเห็นพอดีบอกอ๊อฟทำอะไรอย่างนี้ลูกหือทำอะไร
ไม่อยากเป็นภาระให้คนอื่น ไม่เอาไม่เอา อย่าทำอย่างนี้ลูกอย่าทำอย่างนี้
ก็ร้องไห้ หนูทำให้ยายลำบากหนูไม่อยากอยู่
แล้วก็บอกเขาว่ายายก็รักหนูหนูเป็นอยู่นี้ยายก็รัก
ตอนนั้นหนูรู้สึกผิดค่ะแต่พอหนูรู้ว่ายายร้องไห้หนูก็ไม่คิดจะทำอีกค่ะ
ต่อมาหนูก็คิดว่าหนูต้องหาเงินช่วยยายคิดขายปากกากับกระเป๋าดินสอค่ะ
ก็เลยไปสั่งซื้อมาส่งมาทางปรายศนีย์ค่ะแล้วหนูก็ให้น้องเอาไปขายที่โรงเรียน
วันแรกที่หนูให้น้องไปขายค่ะน้องก็ไม่กล้าอายเพื่อนด้วยค่ะ
หนูก็บอกว่าเห็นยายลำบากไหมถ้าเกิดเห็นยายลำบากอยากช่วยยายก็เอาของไปขาย
เพื่อนไม่ล้อหรอกน้องสองคนเขาก็เลยเข้าใจค่ะ
ตอนแรกที่หนูกับบิวเอาปากกาไปขายก็ขายได้ดี
พอหลังจากนั้นหนูก็สั่งของมาขายเรื่อยค่ะไปขายที่โรงเรียนก็พอขายได้ค่ะ

สิบบาทค่ะ ตอนนี้ร่างกายหนูก็เริ่มดีขึ้น เริ่มเช็ดหน้าเองได้ แล้วก็ขยับแขนเองได้ค่ะ
ครูจากศูนย์การศึกษาพิเศษค่ะเขาพานักกายภาพมากายภาพให้หนู
แล้วเขาก็สอนยายกับน้องให้กายภาพให้หนูด้วยค่ะ

เพื่อให้หนูผ่อนคลายไม่ให้หนูคิดมาก
ทุกวันนี้ยายมีความหวังว่าอยากจะให้น้องป๊อปตักข้าวกินเองได้
เข็นรถวิวแชร์ไปได้
พอตอนที่ป๊อปวาดรูปหนูก็จะไปช่วยล้างภูกันแล้วก็แยกสีแล้วก็ ผสมสี
หนูอยากมีเงินเพื่อไปลงทุนให้ยายเปิดร้านขายน้ำแข็งใสค่ะ
จะได้มีรายได้ทุกวันด้วยค่ะ
ถ้าได้เปิดร้านขายน้ำแข็งใส ชีวิตครอบครัวยายน่าจะดีขึ้น
ส่วนตัวหนูเองหนูก็จะช่วยยายหาเงิน
ถ้าเกิดหนูวาดรูปได้คล่องแล้วหนูก็จะวาดรูปแล้วก็โพสต์ขายค่ะ
หนูอยากเห็นน้องเรียนสูงเห็นน้องมีงานดีทำค่ะ
แล้วก็เห็นทุกคนสบายไม่ต้องลำบาก
ขอต้อนรับครอบครัวน้องป๊อปนะครับจากจังหวัดพิจิตรครับ

ครับคุณยายเด็กลูกสวัสดี
ยายตอนสมัยเขายังเด็กอะครับยายไปทำอะไรทำงานอะไรอะครับ
ยายก็ไปรับจ้างตัดดอกไม้ไปซ่อมข้าว ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง

ก็พอหนูเริ่มโตมาหนูก็เริ่มแยกกับยายค่ะ
ตอนปิดเทอมหนูก็จะมาหาแม่มาทำงานโรงงานกับแม่ค่ะ

มาแพ็คเสื้อกันฝนค่ะ

แล้วเงินเก็บไว้หรือว่าให้แม่ให้ยายยังไงลูก
เก็บไว้ค่ะแล้วก็ให้แม่ด้วยแล้วก็ให้ยายด้วยค่ะ
แล้ววันที่เกิดอุบัติเหตุมันเกิดตอนไหนลูก

วันนั้นหนูขับรถข้ามถนนค่ะจะไปซื้อน้ำค่ะ
แล้วทีนี้มีรถแสงขวาขึ้นมาค่ะแล้วก็ชนหนู
พอหนูโดนรถชนปุ๊บหนูไปนอนอยู่กับพื้นค่ะ
ตอนนั้นหนูก็รู้สึกช้าหมดเลยหนูพยายามจะลุกขึ้นมาค่ะ

แล้วไปอยู่โรงพยาบาลกี่วันรักษากี่วันได้
อยู่โรงพยาบาลนครปฐมยี่สิบสามวันค่ะ
แต่ระหว่างที่พักรักษาตัวเนี่ยก็คือ
หมอก็จะคุยแต่กับผู้ใหญ่

เรายังไม่รู้อาการเลยว่าเราเป็นอย่างไร

รู้สึกว่ามันขยับได้ไหมหรือว่ายังไงลูก

หนูก็เข้าใจว่าเป็นอาการแรกหรือเปล่า

หนูเคยถามยายไหมว่ายายเมื่อไหร่หนูจะเดินได้อะไรอย่างนี้

แล้วยายบอกว่ายังไงเดี๋ยวก็เดินได้เดี๋ยวก็หายเป็นปกติเหมือนเดิม
เดี๋ยวก็กลับไปเรียนได้เหมือนเพื่อนค่ะ

ก็ หลอกเขาไปจนเขาเขานี่แล้วก็บอกว่า ทนไม่ไหวแล้วก็เลยตัดสินใจ
บอกว่าถ้าถ้ายายบอกหนูหนูจะเสียใจไหม
ก็บอกเขาว่าหนูจะได้แต่ช่วงบนนะช่วงล่างนี้สงสัยหนูจะเสียไปแล้ว
หนูคงจะเดินไม่ได้แล้วอะ
เขาเสียใจมากตอนนั้นก็
พอได้ยินคำพูดนั้นหลุดจากปากยายแล้วเรารู้สึกยังไงลูก

เพราะหนูคิดว่าหนูต้องเป็นภาระให้ยายแน่
แล้วบางทีน้องอาจจะไม่ได้เรียนเพราะไม่มีเงินส่งน้องเรียนแล้วค่ะ

เห็นบอกว่ามันท้อมันท้อมากเลยใช่ไหมลูก

คือทำไมมันมันถึงได้ทำให้เราหมดอะไรตายอยากและทำให้หนู

ถ้าเกิดหนูไม่อยู่สักคนนึง
ยายก็อาจจะไม่ต้องทำงานหนัก
แล้วก็น้องอาจจะได้เรียนหนังสือสูง
ค่ะ ไม่หนูไม่หนูคิดว่าหนูเป็นภาระให้คนอื่นค่ะ
แล้วหนูคิดจะทำอะไรลูกวันนั้น
คิดจะขยิบมาให้หนูตกเตียงลงมาค่ะ
เพื่อห่วงฟาดหนูจะได้ไป
ให้กำลังใจป๊อปยังไงบ้างในวันนั้นนะครับ
ยายก็วิ่งเข้าไปกอดเขาแล้วก็บอกว่า

อย่าทำยายไม่ทิ้งหนูหรอก
ตั้งแต่นู้นมาเขาก็ไม่คิดจะทำ

ยายยายมีอะไรอยากจะบอกกับหลานคนนี้บ้างครับ
ว่าน้องป๊อปสู้ไปกับยาย

เป็นเพื่อนยายกับน้อง
หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำอีก
จะสู้ไปกับแม่กับน้อง
ตอนนี้ร่างกายของเราอะลูก

ข้างนี้ก็จะยกแขนได้แล้วก็
เอาดึงขวดน้ำมากินได้ค่ะ

สู้ชีวิตนะฮะทีมงานบอกเอาไว้ว่า

โทรศัพท์เครื่องนี้มันมีประโยชน์กับเราแล้ว

หนูเริ่มทำอะไรก่อน
ตอนแรกหนูก็เสิร์ชหาก่อนค่ะว่า
คนพิการจะทำอะไรได้บ้าง

แล้วก็ส่งไปทางเว็บต่างค่ะ

อะลองดูใหม่อีกสักครั้งหนึ่งลูก

หนูก็เลยเสิร์ชหาใหม่ค่ะ

น้องมาบอกหนูว่าไม่มีปากกาใช้ค่ะ
หนูก็ลองเสิร์ชดูแล้วทีนี้หนูก็บอกว่า

แล้วก็น่าจะเอาไปขายที่โรงเรียนได้ค่ะ
นิวได้ปากกาไปโรงเรียนใช่ไหมลูก

แล้วยังไงลูกไปไปขายยังไงลูก

แล้วเพื่อนก็ลุกมาซื้อกันเยอะเลยค่ะ

ให้พี่แล้วก็พี่ก็ไปให้ยาย

บิวเหรอลูกเหรอยังเสียใจไหมเสียดายไหม

ลุงถามไปนะลูกนะลุงไม่ได้ตั้งใจให้หนูร้องไห้นะ

แล้วเห็นบอกว่ามีอีกหนึ่งอาชีพ

ในเรื่องราวก็คือการวาดภาพเหรอลูก

ทีนี้หนูก็มานอนคิดกับยายว่า
มือใช้ไม่ได้แล้วหนูจะวาดยังไง

ก็เห็นมีคนหนึ่งเขาใช้เท้าวาดได้ค่ะ

เท้าหนูก็ใช้ไม่ได้แต่ปากหนูใช้ได้
หนูก็ลองคาบภูกันวาดดูค่ะ

อย่างรูปนี้ลูกนานไหมที่หนูวาดอะ

ไหมเนี่ย
ขายค่ะลองโพสต์แล้วแต่ยังไม่มีคนซื้อ

ทิตินันบุญแก้วภาษาไทยไหม

ถ้าใครซื้อตอนนี้นะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับ

มีโชคมีลาบมีน้ำตกมีข้าวเหนียวแถมให้นะฮะ

น้องนิวลูกนิวกี่ขวบแล้วคะ

ห่วงเรื่องอะไรมากที่สุดเหรอคะลูก
กลัวยายแบบเป็นลมแล้วก็

สุขภาพไม่แข็งแรง

เหนื่อยแบบเหนื่อยที่สุด
ป๊อปฝันเคยมีความฝันไหม?

หนูอยากเปิดร้านขายน้ำแข็งใสให้ยายค่ะ

แล้วก็มีงานที่สบายทำค่ะ

หนูคิดว่าจะเป็นยังไงในครอบครัวของเรา

เพราะว่าจะได้มีรายได้ทุกวันค่ะ

ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดนะ

ป๊อปยายและทุกคนสัญญาแล้วนะครับว่า

มีกำลังใจกันมาใหม่เนอะค่ะ

คุณผู้ชมครับบางทีวิกฤตในชีวิต
อาจจะทำให้เราได้ขุดเอาศักยภาพสูงสุดของเราออกมา
ถ้าเราไม่ยอมแพ้ไปซะก่อน
เหมือนที่น้องป๊อปกำลังพยายามที่จะฝึกฝน
ที่จะก้าวข้ามทุกข้อจำกัดในชีวิต

ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องป๊อปจากจังหวัดพิจิตร
ให้สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ

เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวน้องป๊อปจากจังหวัดพิจิตรนะครับ

เพื่อพิชิตเงินไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

อย่างที่บอกเลยครับว่าคำถามของเราจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว
เป็นการร่วมแรงร่วมใจของคนในครอบครัวนะครับ
เป็นการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน
ในวันนี้นะครับเอาใจช่วยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องป๊อปมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
น้องป๊อป คนแรกนะ

ในห้าเรื่องนี้ป๊อปถนัดเรื่องไหนเห็นชื่อเรื่องแล้วนะ
เลือกตอบเรื่องนั้นเอาเรื่องที่เรามั่นใจนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งกระโดดยาง
เรื่องที่สองจังหวัดพิจิตร
เรื่องที่สามจินตลาภูลาภ
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าศิลปะระดับชั้น
ปสาม เรื่องที่สองค่ะจังหวัดพิจิตรค่ะ
เรื่องจังหวัดพิจิตรครับ
อยู่จังหวัดพิจิตรมากี่ปีแล้วครับป๊อป

รู้จักผู้ว่าราชการจังหวัดไหมครับ

ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรคนปัจจุบันนะลูกก็คือ
นายสิริรัตน์ชุมอุปการณ์นะครับ
ไม่ได้ไปไหนไกลเลยเกี่ยวกับจังหวัดพิจิตรก็คือท่านผู้ว่านั่นเอง
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ท่านใดต่อไปนี้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นระยะเวลานานที่สุด
ตัวเลือกที่หนึ่งคุณสุวิทย์วัชโรธยางกูล
ตัวเลือกที่สองคุณสมชัยหัทยตันติ
ตัวเลือกที่สามคุณจักรินเปลี่ยนวง
ตัวเลือกที่สี่คุณวีรศักดิ์วิจิตแสงสี
ก่อนหน้านี้หนูก็ศึกษาหาข้อมูลเรื่องจังหวัดพิจิตรมาบ้างค่ะ
ก็จะมีรู้เรื่องผลไม้กับเรื่องคำขวัญค่ะ
พอได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วหนูก็รู้สึกท้าทายและตื่นเต้นมากค่ะ
ข้อหนึ่งค่ะ คุณสุวิทย์วัชโรทยางกูลค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งคุณสุวิทย์วัชโลทยางกูลครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันหลังที่พี่ตอบโจทย์ครบแล้วสี่ข้อนะครับ

ยังไม่หมดหน้าที่ครับป๊อปจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องบิวแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบิวครับ
ตอนนี้เรื่องที่เหลือเหลือด้วยกันสี่เรื่อง
ก็คือเรื่องกระโดดยาง
เรื่องจินตลาภูลาภ

เรื่องศิลปะระดับชั้นป
สาม ศิลปะระดับชั้นป สามค่ะ
ทำไมเลือกศิลปะระดับชั้นปสามให้บิวครับ

ขอเชิญน้องบิวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เพราะว่าหนูชอบวาดรูป
คุณครูสอนเรื่องแม่ศรียังลูก

แม่สีนะลูกนะก็คือสีแดงสีเหลืองและสีน้ำเงินนะลูกนะ
นี่คือแม่สีที่สำคัญนะลูกนะ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สีเขียว เกิดจากสีใดผสมกัน
ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดงสีเหลือง
ตัวเลือกที่สองสีน้ำเงินสีเหลือง
ตัวเลือกที่สามสีส้มสีน้ำเงิน

สีแดงสีน้ำเงิน หนูเรียนศิลปะทุกวันพฤหัสค่ะ ครูสอน
ทำวาดรูประบายสีหนูชอบวิชานี้มากๆเลยค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ สีแดงสีเหลือง
ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดงสีเหลืองครับ
สองข้อผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ
หลังจากที่ตอบโจทย์ครบแล้วสี่ข้อ
บิวจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

นิวแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่นิวครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

เรื่องจินตลาภูลาภ

ขอเชิญน้องนิวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ทำไมน้องเลือกเรื่องนี้ให้เราอะลูก

เห็นบอกว่านอกจากโดดยางแล้วเนี่ย

กระโดดยางออกแรงกันหน่อยดีกว่าไหม

ได้นะถ้าได้นะครับ
ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีหนังยางผูกให้เรียบร้อยเลยนะครับ

กระโดดยางและปลาลูกบอลให้ลงตะก้าจำนวนยี่สิบลูกภายในเวลาสามนาที
หนูโดดยางมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
มันมีท่าโดดธรรมดาโดดเกียบแล้วก็ กด
ได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วรู้สึกว่าท้าทาย

หนึ่งลูกลงแล้วเออโดดไป เออใช่ใช่ใช่ สองลูกเออเร็วเร็วเร็วเร็ว

อืม

เดี๋ยวไม่ทันนะลูก เออ

ไปเลย อ่าแปดลูก

โอ้ยครึ่ง

เร็วเร็วเร็วเร็ว

ลูกสุดท้าย
ลูกสุดท้าย

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
สิบเก้า ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วทีเร็วเร็วเร็วเร็ว ไป ตีละครั้งตีละครั้ง

มานั่งนี่มานี่ เออนี่ เออนี่

เหนื่อย ไอ้ตัวเล็กนี่คล่องมากเลยนะ

ขอเชิญแม่จรูนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่อยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งอยู่ได้สี่เดือน

แม่เคยเห็นโต๊ะตัวนี้ไหมฮะ

ปิดไว้เป็นสีดำนั้นคือตัวอะไรจำได้ไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อ
ตัวเลือกใดไม่ใช่ลักษณะของตัวเลือกใดไม่ใช่ลักษณะของตัวการ์ตูนแมวบนตอน
ตัวเลือกใดไม่ใช่ลักษณะของตัวการ์ตูนแมวบน
โต๊ะนี้

แปดกลีบตัวเลือกที่สองมีตาสีน้ำเงิน
ตัวเลือกที่สามสวมผ้าพันคอลายดอกไม้
ตัวเลือกที่สี่มีหนวดข้างละสามเส้น
คุณยายซื้อโต๊ะมาตัวนี้ห้าปีแล้วค่ะคุณยายเอาไว้ถ้าให้น้องป๊อปวาดรูป
แล้วตอนนี้เอาไว้วางของค่ะเห็นโต๊ะตัวนี้ทุกวันเลยค่ะ
ตัวเลือกที่สี่มีหนวดข้างละสามเส้น
ตัวเลือกที่สี่มีหนวดข้างละสามเส้น
เอาละครับครบแล้วทั้งสี่ข้อ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับว่าครอบครัวของน้องป๊อปจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไรมารุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เพราะเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นั้นจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

นะครับจะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับคุณผู้ชมจากเรื่อง

หนูก็ไปช่วยแพ็คดอกดาวเรือง

หนูอยากมีเงินเพื่อไปลงทุนให้ยายเปิดร้านขายน้ำแข็งใสค่ะ
หนูฝันว่าอยากจะทำงานหาเงินให้ได้เยอะ
เพื่อจะมาเลี้ยงดูยายให้ได้อยู่อย่างสุขสบาย

ท่านใดต่อไปนี้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นระยะเวลานานที่สุด

คุณสุวิทย์วัชโลทยางกูลค่ะ
ซึ่งเป็นคำตอบที่

เพราะว่าคุณสุวิทย์วัชโรธยางกูลนี่นะครับดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นระยะเวลานานที่สุด
ดำรงตำแหน่งในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สามสิบ กันยายน พศ สองพัน
ซึ่งมากกว่าท่านอื่นเลยครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวน้องป๊อปนะครับจากจังหวัดพิจิตรได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรก ห้าพัน บาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ผมจะได้เฉลยข้อต่อไปจากเรื่องศิลปะระดับชั้นปสามครับ

ยกขาเขาสิบครั้งแล้วก็ยกแขนเขาอีกสิบครั้ง
ที่หนูไปทำกายภาพให้พี่ป๊อปเพราะหนูอยากให้พี่ป๊อปเดินได้

ไม่มีเงินไปเรียนหนังสือยาย
แล้วก็ไม่มีเงินไปซื้อกับข้าว

สีเขียวเกิดจากสีใดผสมกัน
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะสีแดงสีเหลือง

ข้อนี้นะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับแล้วเราก็ไปลุ้นหนึ่งแสนบาทและหนึ่งล้านบาทถ้าจะลุ้นหนึ่งล้านข้อนี้ต้องผ่านให้ได้ต้องถูกนะครับถูกไม่ถูก
ถูกถูกถูก ผิดนะครับ
และคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือตัวเลือกที่สองนะครับ

สมกันแล้วจะออกมาเป็นสีเขียวนะครับ

จากเรื่องบ้านของเราครับ

มาอยู่บ้านยายก็ต้องดูแลเขา

ทุกวันนี้ยายมีความหวังว่า

เข็นรถวิวแชร์ไปได้

ยายก็รักหนูหนูเป็นอยู่อย่างนี้ยายก็รัก

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถูกถูกถูก

ไม่ใช่ลักษณะของตัวการ์ตูนแมว

แมวในภาพนี้จะมีหนวดข้างละ

จากจังหวัดพิจิตรครับได้รับทุนไปต่อชีวิต

แจต่อชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดอกเป็น

เป็นยังไงครับแม่มาลุ้นเงินแสนกันต่อเลยนะครับ

กลับไปต่อชีวิตได้หรือไม่ในวันนี้นะครับ

เรื่องกระโดดยางครับ
วันแรกที่หนูกับบิวเอาปากกาไปขาย

แล้วก็แยกสีแล้วก็

ทำได้หรือไม่ได้ครับ

เวลาที่เราให้เอาไว้สามนาทีใช่ไหมลูก
คนใช้เวลาไปทั้งสิ้นก็คือสามนาทีกับอีกสิบวินาทีครับ

วันนี้ครอบครัวของน้องป๊อปจากจังหวัดพิจิตรนะครับ

มีโบนัสหลังตู้รออยู่นะครับ
วันนี้มีโอกาสเลือกได้สองตู้
จะส่งใครเป็นคนไปขายตู้โบนัส
กุญแจดอกแรกจะเป็นใครครับ

กุญแจดอกที่สองเป็นใครครับ

ถ้าขายไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันที

ดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ลุ้นและเอาใจช่วยครอบครัวน้องป๊อปกันในวันนี้นะครับ
จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไรนะครับ

ลูกน้อยมาลุ้นโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่กันนะครับ
จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับ
ขอให้โชคดีโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่จะได้กลับไปบ้านเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะครับว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้าน

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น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
คุณผู้ชมครับความทุกข์ก็เหมือนกับหลุมดำในชีวิต
ถ้าเราตกลงไปแล้วก็จะขึ้นมายาก
หากกำลังใจไม่เข้มแข็งพอ
แต่ถ้าเรามีความรักของคนในครอบครัว

เหมือนน้องป๊อปที่กำลังทำเพื่อครอบครัว
พวกเรามาร่วมส่งกำลังใจต่อให้ครอบครัวน้องป๊อป
ให้สามารถเดินหน้าต่อด้วยทานน้ำใจของท่านคนละเล็กละน้อย
หรือช่วยสนับสนุนภาพวาดของน้องป๊อป

และวันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในรายการเรานะครับ
ขอให้คุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีเข้ามา

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เดือนที่แล้วน้องสาวไปรถล้มมา
พอเขากลับมาจากโรงพยาบาลใหม่

อยากไปหาหมอรักษา
อยากจะดูแลแม่กับก้าวให้ดีกว่านี้
ตำน้ำพริกมะขามอ่อนภายในเวลาสามนาทีครับ

ครบแล้วนะฮะสี่ชุดตีละครั้งครับ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ